อีกหนึ่งเหตุที่ทำให้พี่น้องชาวเชียงรายและชาวเหนือ
บอกโอ้โหตระหนกตกใจเหมือนกัน

ในพื้นที่ของประเทศเมียนมานะลึกแค่สามกิโลเมตร

แรงสั่นสะเทือนทำให้พี่น้องชาวไทยที่เชียงราย
ได้รับรู้ถึงแรงสั่นสะเทือนเมื่อคืนนี้ด้วยนะครับ
โดยกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวกรมอุตุนิยมวิทยา
แจ้งสถานการณ์นะครับแผ่นดินไหวในประเทศเมียนมา
นับตั้งแต่ช่วงเวลาเมื่อคืนนี้ตอนเที่ยงคืนหกนาที
จนกระทั่งถึงตอนเช้านี้นะฮะเจ็ดนาฬิกาสิบนาทีนะครับ
ความรุนแรงนะคุณตั้งแต่ สองจุดสี่ ขนาดนะฮะ
ไปจนถึงขนาด หกจุดสี่ นะครับเมื่อเวลาเที่ยงคืน เจ็ด นาที
ขนาด หกจุดสี่ ถือว่าใหญ่นะคุณนะ ใหญ่ฮะ ใช่ค่ะ
แล้วก็เกิดขึ้นเมื่อคืนตอนเที่ยงคืนเจ็ดนาทีนะครับ
ล่าสุดในเวลาตีห้ายี่สิบสองนาทีครับเกิดเหตุแผ่นดินไหวขึ้นอีกครั้งนะฮะ
รอบนี้มีความแรงขนาด ห้าจุดสาม ลึกลงไปจากพื้นดินสี่กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ
เกิดขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงราย
ห่างไปประมาณแปดสิบสองกิโลเมตรนะครับ
ชาวเชียงรายบอกว่ารับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ในหลายพื้นที่ของจังหวัดนะฮะ
ไม่ว่าจะเป็นที่อำเภอแม่สายอำเภอแม่จันทร์อำเภอแม่ฟ้าหลวง
อำเภอเมืองอำเภอพานอำเภอเชียงแสนและอำเภอเชียงของ
แล้วก็รับรู้แรงสั่นสะเทือนไปถึงจังหวัดต่างทางภาคเหนือตอนบนด้วยนะครับ
ที่เชียงรายมีชาวบ้านรับรู้แรงสั่นสะเทือนของแผ่นดินไหวเนี่ยคุณผู้ชมฮะ

บางคนกำลังนอนอยู่นะครับเพราะเกิดขึ้นกลางดึกต้องสะดุ้งตกใจ

โอ้แผ่นดินไหว โอ้โอ้แผ่นดินไหว พี่กู้ เออเออแล้ว ตกใจหมด เธอรู้สึกแผ่นดินไหวไหม โอ้แก้วน้ำสั่นเลยอะ แรงมากอุ้ย แรงมากว้า อุ้ยยังสั่นอยู่เลย โอ้โหเนี่ยแหละฮะคุณ
คุณผู้ชมเหตุระทึกที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะ
คนนอนบนเตียงเมื่อสักครู่นี้เห็นแล้ว
เตียงยังสั่นพัดลมยังสั่นนอนกันไม่ได้เลย
ส่วนนี้แก้วน้ำก็ยังสั่นเห็นน้ำกระเพื่อมนะครับ
แล้วก็เมื่อกี้มีห้องพักก็โอ้โหสั่นเลยคอมพิวเตอร์นี้สั่นเลยนะฮะ

ส่วนอาคารสูงอย่างเช่นหอพัก
ยิ่งรับรู้แรงสั่นสะเทือนได้นะครับ
กลุ่มนักศึกษาของมหาวิทยาลัยราชพัฒน์เชียงราย

วิ่งออกมาจากอาคารกลางดึกแต่ละคนยังใส่ชุดนอนกันอยู่เลย

แล้วก็นอกจากที่เชียงรายเนี่ยดูที่เชียงใหม่นิดนึงไหมคอน โดเนี่ย ครับนี่ฮะ
คอนโดสี่ชั้นคุณผู้ชมดูค่ะ
ของในห้องอย่างโคมไฟที่วงไว้เนี่ย
มันแกว่งมันแกว่งไปมาแบบนี้

ได้รับข้อความแจ้งในมือถือไงถึงรู้ว่าอ๋อแผ่นดินไหว

เพราะว่าเมื่อเช้าเนี่ยทีมข่าวของเราก็ออกไปสำรวจ

รับรู้แรงสั่นสะเทือนได้ชัดเจนเลย

ครับ เหตุแผ่นดินไหวเมื่อคืนรับรู้แรงสั่นสะเทือนหรือเปล่า รู้ครับ

มันก็จะเริ่มรู้สึกว่ามันโยกโยก

ครับ ประมาณนั้น ประมาณกี่กี่
เออสักสิบวิได้มั้ง
หลับไปแล้วค่ะตื่นมาตอนรู้สึกจะเป็นตี

พอดีว่าแผ่นดินไหวปุ๊บก็จับโทรศัพท์ขึ้นมา
แล้วก็เลยมานั่งกลัวแล้วก็บอกกับตัวเองว่า
จะเอาใครลงไปดีคะระหว่างแม่กับลุง

มันก็คือมันไหวไปหมดอะค่ะเพราะว่าพี่นอนเตียงค่ะ
อืม เคยเจอแบบนี้ไหมคะ?
เคยเจอรอบก่อนก่อนค่ะแต่มันยังไม่เยอะเท่ากับครั้งนี้
ครั้งนี้รู้สึกว่ามันจะเยอะแล้วก็แรงมากเลยค่ะ
ในรอบหลายปี หลับไปแล้ว
นอกจากนี้ยังมีประชาชนแจ้งข้อมูลเข้ามา
ผ่านกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหวต่อเนื่องนะครับ
ที่เชียงรายที่เชียงใหม่เตียงสั่นบ้านโยก

มีการแจ้งข้อมูลมาจากโรงพยาบาลกรุงเทพอุ
บอกว่าชั้นแปดเตียงโต๊ะสั่นถุงน้ำเกลือแกว่งไปมาซ้ายขวาอย่างแรง
คุณผู้ชมฮะพยาบาลและคนไข้หลายห้องรู้สึกถึงแรงสั่นสะเทือน
มีอาการเวียนหัวคล้ายกันคุณผู้ชม
นี่เป็นคลิปเหตุการณ์ที่ประชาชนเขาถ่ายไว้ได้เยอะนะครับ
คือเราตรวจสอบนะคุณนะข้อมูลจากกรมอุตุนิยมวิทยานะครับ
ว่าเกิดแผ่นดินไหวตั้งแต่ช่วงเที่ยงคืนหกนาทีเจ็ดนาทีของเมื่อคืนนี้
ที่ประเทศเมียนมานะคุณนะโอ้โหกรมอุตุรายงานเข้ามาเยอะมากคุณ
เป็นหลายสิบครั้งที่เกิดเป็นแผ่นดินไหวขึ้น
แต่ว่าความรุนแรงมันไม่มากนักนะครับ
ยกเว้นตอนตีห้ายี่สิบสองที่เรารายงานไป
ก็คือขนาดความรุนแรง
อกจากนั้นเป็นขนาดความรุนแรงสักประมาณ
ลดลงมาลดหลั่นขนาดความรุนแรงสองกว่านะครับ

ใช่ค่ะคือมันมีตั้งแต่แบบตีห้าสี่สิบ สองจุดแปด ตีห้าสี่สิบสี่ สามจุดเจ็ดเนี่ยไล่มา
มาล่าสุดนี่คือ สิบโมงสามสิบเอ็ด ขนาด สองจุดหก นะคะ

ผมนับดูที่กรมอุตุนิยมวิทยารายงานมา

นับตั้งแต่เมื่อคืนนี้ดังนั้นต้องติดตามอย่างใกล้ชิดนะครับ
เดี๋ยวกรมอุตุนิยมวิทยาก็คงจะมีรายงานแถลงออกมาด้วยนะครับ
คุณผู้ชมเข้าไปอัปเดตข้อมูลกันก็ได้นะฮะ
ไปดูของเขาที่รายงานเรื่องแผ่นดินไหว
เข้าไปเลยตรงกองเฝ้าระวังแผ่นดินไหว
กรมอุตุนิยมวิทยาหรือว่าคุณผู้ชมที่อยู่ทางภาคเหนือตอนนี้

เดี๋ยวจะแจ้งให้คุณผู้ชมได้ทราบกันนะครับ